การคนบันเทิงกันหน่อยนะคะ เมื่อวานวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็มีคนบันเทิงพอยิ้มออกได้รับโชคกันหลายคนเลยค่ะ คนแรกแน่นอนนะคะ ปังไม่หยุดฉุดไม่ไหวแม่ฮายแม่ฮายอภรของดิฉันนะคะ

เหมามาคุณผู้ชมปรากฏว่ากรีดออกมาเป็นพัดเลยค่ะ
แม่ฟาดหนักมากนะคะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สิบห้าใบคิดให้แล้วนะคะรับทรัพย์ไปเลยแสนห้าค่ะ
เลขสามแปดแม่ได้แต่ใดมาไปฟังกันหน่อยค่ะ

งวดนี้มันก็เลยออกเลขรถอีฉันอีกคุณดูสิ
เบาค่ะไม่ถึงร้อยใบหรอกค่ะ

ค่ะ จาก แปดสามเป็นสามแปด ก็คนดีเขาก็ไม่ซื้อกันหรอก แต่ที่นี่มันเป็นเลขรถไงก็เลยซื้อ อืม แก่ ใส่ในนี้เลยเม็ด

คุณผู้ชมส่วนคนนี้นะคะบอกเลยว่าขนลุกสู้ค่ะ

ปรากฏว่าขนลุกสู้จริงค่ะมันบังเอิญมากนะคะ
วันที่ออกเนี่ยงวดที่สิบหกตุลาคมปีที่แล้วนะคะ

พร้อมกับขอบคุณไปถึงคุณทวดเจ้าของบ้านคนเก่าด้วยนะคะ
ที่ทำให้ตัวเองได้ต่อทุนด้วยพี่มอสบอกด้วยนะคะว่า
จะทำบุญไปให้ค่ะ จริงนะคะปังจริงนะคะอะด้านนักร้องสายมูนะคะงวดก่อนพี่มอสก็ถูกงวดนี้ก็ถูก
คุณเก่งทัชยาค่ะดวงเฮงอีกแล้วค่ะ
เจ้าตัวโพสต์ภาพนี้เลยนะคะถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองใบค่ะ
บอกว่าพอเป็นกำลังใจนะคะแถมบอกพี่กัดด้วยว่า
ไปซื้อมาจากอยู่แผงตรงข้ามท้าวเวสสุวรรณศาลหลักเมืองพระประแดงนะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ที่นี่มีองค์พระพ่อพิคเนตเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ
เดี๋ยวงวดหน้าเจอกันแผงนี้ จ้ะมาต่อคนนี้นะคะแม่อ๋อมสกาวใจค่ะ
หน้าบานอีกงวดจ้า ถูกอีกแล้วเหรอ?
แม้จะไม่ได้ถูกเพียบเหมือนงวดก่อนนะคะแต่แม่ก็ได้ยิ้มอ่อนค่ะ
เพราะว่าเจ้าพ่อจอมทัพลูกชายค่ะคว้าหมับนะคะจากคนซื้อคนขายลอตเตอรี่มา
ซื้อมาคุณผู้ชมปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองใบไปจ้า
มาคนนี้คุณผู้ชมในที่สุดฝันก็เป็นจริงค่ะ
คุณแจงค่ะศรีภรรยาคุณแจ๊ดค่ะซื้อมาเป็นกองเหมือนจัดตามภาพนี้เลยค่ะ
นี่นะคะพอเลขออกเท่านั้นแหละค่ะเฮเลยค่ะคุณผู้ชม
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่ใบได้คืนมา แปดพัน บาทนะคะ

นะคะรอดูนะคะนี่ยังนับไม่หมดนะจ๊ะ
ปิดท้ายคนนี้เลยค่ะแม่สู่ของดิฉันค่ะ
เหมามาเป็นร้อยใบค่ะแม่สุนารีได้คืนมาแค่สองใบค่ะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะไม่ต้องขำนะคะ
พอได้ค่าขนมลูกน้องหมา แม่บอกว่าถามว่าแม่เข็ดไหม งวดหน้า
แม่บอกว่าไม่เข็ดจ้ะสู้ต่อไปจ้ะเออนะ
เทรนด์ตัวเลขเทรนด์คนโชคดีผ่านไปแล้วนะ